คราวนี้นายช่างโยธาเนี่ยขับรถกระบะมา
แล้วทางตรงนั้นมันเป็นทางขึ้นเนินด้วย
มืดด้วยค่ะก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถนะคะ

ทำให้คนขับรถกระบะเนี่ยรถกระบะเนี่ยเป็นอัดก๊อปปี้นะคะ

ช่วยเหลือมาได้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ

คือเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
สองข้างทางเหมือนไม่มีไฟส่องสว่างเลย

แล้วทางมันก็เปลี่ยวมันก็มืด

เห็นไฟท้ายของรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
มันก็เป็นระยะกระชั้นชิดแล้ว
ซึ่งวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
นายนิวัฒน์สุขจิตอายุสามสิบหกปี

ขับกระบะมาพุ่งชนท้ายรถสิบล้อ
ที่บรรทุกไก่เนื้อเต็มคัน
ทำให้คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัส

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณบ้านโคกเขา

จากการสอบถามคนขับรถสิบล้อ
คือนายศรีไพรฉิมปานอายุ สี่สิบสาม ปี
ก็บอกว่าได้ขับรถบรรทุกนี้

ขับมาจากบุรีรำค่ะจากอำเภอเมืองเลย
มุ่งหน้าไปที่โรงเชือดที่โคราช

เป็นอะไรไม่รู้กระแทกหลังท้ายรถ

ทีนี้รถบรรทุกก็เลยจอด

เห็นรถกระบะอัดก๊อปปี้อยู่ท้ายรถ
จนยางรถสิบล้อระเบิดนะคะ
ส่วนรถกระบะสภาพด้านหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มันพังยับไปจนถึงเบาะรถเลย
คนขับรถกระบะติดอยู่ข้างในนี้ค่ะคุณผู้ชม

ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

พบว่าถนนสองข้างทางมืด

แล้วก็จุดที่เกิดเหตุมันเป็นเนินค่อนข้างสูง
รถกระบะที่ขับตามหลังอาจจะมองไม่เห็นว่ารถคันหน้าเนี่ย

จึงทำให้เกิดเหตุพุ่งชนท้ายนะคะ